ไปดูภาพนี้นะคะเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง ครับ
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใช่พระสงฆ์หรือเปล่า
ดาผลคิดอายุห้าสิบสามปีเธอเป็นประธานจิตอาสาชุมชนหมู่สอง
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรอ่าอยู่ดีดีเป็นผู้หญิงคนนึง
แล้วมีคนส่งภาพผู้ชายโป๊เปลือยมาให้เป็นสิบสิบภาพ
ส่งมาทำไม แบบเนี้ยเธอตกใจมากนะครับ
เธอบอกว่าแบบนี้เป็นเรื่องของการข่มขู่หรือเปล่ากลั่นแกล้งกันหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอเคยเปิดโปรงผลประโยชน์เรื่องค่าเผาศพของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เธอเลยสงสัยประเด็นนี้ว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม
กลัวนะคะเลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองชุมพร
แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดที่บ้านซะเลย
เธอบอกว่าการพูดถึงผลประโยชน์ค่าเผาศพระหว่างญาติของผู้ตายกับทางวัดเนี่ยค่ะ
ที่เธอต้องพูดก็เพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านมารุมตำหนิ
ว่าทำไมปล่อยให้นำศพของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาเผาที่วัดในพื้นที่
ทั้งที่ตัวเธอกับผู้นำชุมชนไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน
อย่าง ผู้ใหญ่ก็ เข้มงวดทุกอย่าง ต้องวัดทุกคนที่เข้ามาใน
นี้กลายเป็นพี่เป็นคนที่ว่าสังคมรังเกียจไปเลย ผู้ใหญ่ไปเมื่อกี้ไปในห้วยเขาก็รังเกียจเขาบอกว่าผู้ใหญ่โควิดประจานโควิดทั้งนั้น อืม
ในพื้นที่มีประเด็นเรื่องของการเผาศพผู้ที่ติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าอะนะคะครับนี่คือมุมของประธานจิตอาสา
รักษาการเจ้าอาวาสวัดประเดิมบอกว่าคือวันนั้นเนี่ย
เดินทางมาขอนำศพผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปเผาที่เมนของวัด
คือทางวัดก็ไม่ได้ปฏิเสธเพราะว่าเป็นสถานที่ประกอบกิจทางศาสนาอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็จัดการศพมาอย่างดีตัวสับปะเหลอเองก็ใส่ชุดป้องกันเชื้ออย่างดี
เตาไฟฟ้าที่ใช้ความร้อนสูงถึง หนึ่งพัน องศา
ศพไหม้ภายในเวลาไม่ถึงสี่สิบนาทีควันหรือฝุ่นละอองไม่สามารถเล็ดรอดออกไปได้ด้วยซ้ำอันนี้
พระท่านบอกนะคะเรื่องของผลประโยชน์ทางวัดไม่มีแน่นอน
ที่ผ่านมาวัดไม่เคยเรียรายเงินใครมีแต่ผู้มีจิตศรัทธามาทำบุญมาบริจาคถวายวัดเท่านั้น
ส่วนภาพผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วโชว์ของลับเป็นภาพโป๊อย่างนี้
แล้วส่งให้นางชายาดาเนี่ย ทางพระท่านบอกว่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเป็นพระจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบดูด้วยไม่เกี่ยวกับทางวัดแน่นะคะ
ทางวัดบอกว่าไม่เกี่ยวกับทางวัดยืนยันแบบนี้
เหมือนเธอบอกว่าเธอก็มีปัญหากับทางวัดแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมทุกผู้ชม